เดี๋ยวคุณต้องดูจริงนะชี้แจงยังไงให้ทัวร์ลง
เพราะอะไรก่อนหน้านี้มันมีมันมีประเด็นในโซเชียล
ว่าร้านทำผมที่สรรกำแพงที่เชียงใหม่เนี่ยตัดผมเนี่ย ห้าพันห้า
ผู้ชายนะผมสั้นย้อมผมด้วย ห้าพันห้าร้อย เข้าไปแล้ว
แพงมากค่ะแต่ทีนี้ร้านนี้น่ะออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ร้านฉันนะ
แต่ชี้แจงอีท่าไหนทัวร์ถึงลงลองฟังค่ะ ทุกอย่างก็คือนำเข้าจากเกาหลีนะคะ จะมาหาสระไดร์แปดสิบร้อยหนึ่งที่ร้านไม่ต้องมานะจ๊ะ
ไม่เน้นกลุ่มตลาดล่างค่ะ ของที่ร้านเราใช้ก็คือหลักหมื่นทุกอย่างกรรไกรที่ตัดก็ใช้ตัวละแสนแปดแสนเก้าทุกอย่างก็คือพรีเมียมหมด ถ้าต้องการของดีมานะคะ น้ำยาที่ใช้ก็คือนำเข้าจากเกาหลีไปนำเข้ามาเอง
ไม่ได้ใช้ของเกรดตลาดที่ร้านลากย่าใช้กัน
ถ้าต้องการของดีมาแต่ถ้าต้องการของถูกไปที่อื่นได้

โอ้โห คุณผู้ชมคุณผู้ชมดื่มน้ำเย็น
ดื่มน้ำเย็นก่อนก่อนจะฟังข่าวนี้หลายคนขึ้นแล้ว

คนเห็นคลิปเต็มเยอะแล้ว
เราก็ไม่อยากขยี้คลิปแต่ก็อยากบี้นิดนึง
คือนอกจากมีคำว่าตลาดล่างไม่รับลูกค้าตลาดล่าง

พอหลักแสนแล้วเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบบอกโอ้โหอุปกรณ์ที่ร้านนะนี่

ตัวละแสนแปดสองตัวสามแสนหก สามแสนหก

ขออภัยคุณผู้ชมนะเพราะว่าเขาบันทึกไว้แบบนี้จริง
แล้วก็มีอะไรนะเตียงสระแปดแสนกันไกลอันละแสนแปดโอ้นี่นี่
เครื่องดัดที่เขาชี้ให้ดูเมื่อกี้แล้วเขาก็บอกว่าแกนดัดผมอะ

แล้วก็เครื่องหลักแสนที่ซื้อบ้านคนจนได้เลยเนี่ยนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกค่ะว่าร้านนี้เขาบอกว่าร้านเขาอะ
ไม่ใช่ร้านที่เป็นประเด็นในโซเชียลนะที่บอกว่าตัดผมห้าพันห้า
แต่พอเขาชี้แจงแล้วปุ๊บคือเขาก็คงต้องการจะบอกแหละว่าไอ้ร้านแพงน่ะมันมี
เอาอย่างร้านเขาเนี่ยก็ใช้อุปกรณ์ดีของนำเข้า
ใช่ค่ะคือจะเปรียบเทียบกับร้านเก่าที่เป็นข่าวนะว่า ห้าพันห้าร้อย จริง
ทั้งอุปกรณ์ทั้งน้ำยาดัดทั้งอะไรทุกอย่างเลยเตียงก็เป็นอัตโนมัติหลังเป็นล้าน
คุณผู้ชมว่าไงเพราะว่ามีในโซเชียลเขาก็ไปถล่มเหมือนกันค่ะ
เพราะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์อย่างเดียวนะมันอยู่ที่ฝีมือ
ถ้าเกิดว่ามันไม่มีฝีมือมันก็เท่านั้นต่อให้อุปกรณ์แพงก็ตาม
ทีนี้กระแสในโซเชียลมันก็เลยตีกลับมาที่ร้านนี้ร้านของช่างโอคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
ด้วยไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมอันนี้คือที่เขาโพสต์นะ
นักข่าวของเราไปหาช่างโอเลยค่ะไปคุยเลย
ตอนแรกนะติดต่อไปตั้งแต่เช้านะ
ว่าช่างโอมันเป็นประเด็นขึ้นมาแล้ว
ราม่ามากแล้วที่ช่างโอพูดเกี่ยวกับรากย่าตลาดล่าง
หรือว่าคนจนเนี่ยนะฮะ ช่างโอเนี่ย ค่ะใช่

ไม่พร้อมแต่รู้แล้วสำนึกแล้ว
ใช่แต่อย่างน้อยขอบคุณนะคะที่ช่างโอชี้แจง
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังละกันเพราะว่าช่างโอเนี่ย

ร้องไห้ค่ะร้องไห้แล้วก็บอกว่ารู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะตอนนี้มีคนเอาชื่อร้านของช่างโอไปโยง
กับร้าน ห้าพันห้าร้อย ที่ตัดผมแพงทำให้เกิดความเข้าใจผิด
แต่ทีนี้ถ้าร้านของช่างโอจริงเนี่ยนะ
ก็เริ่มต้นสระใดนะเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบบาทคือมีราคา
แล้วก็ตกลงกับลูกค้าก่อนทำชัดเจน
แต่ตอนที่เป็นคลิปออกมาที่คนแชร์
ช่างโอยอมรับเลย ผมขอโทษอืม
ผมโมโหจากเคสเก่าเคสอื่น
แล้วผมสื่อสารผิดพลาด
ใช้คำแบบนี้ผมสื่อสารผิดเองครับ
ค่ะ อยากให้ฟังเสียงช่างโอนิด นึงก่อน นะคะอืมอะอยากฟัง
ฟังตอนที่บอกกับนักข่าวนี่เอาพวงมาลัยมานะ
แล้วยกมือไหว้ขอโทษผ่านสื่อเลย ลองฟังช่วงนี้ก่อนค่ะ ค่ะ ขอโทษอาจารย์ทำผมทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อน ช่างทำ ผม แล้วก็คนที่มาเม้นทุกคนนะครับ ช่างโอไม่เคยถือโกรธโทษใครเลย คือมันแล้วก็ เพื่อนช่าง ทำผมทุกคนนะครับ
เป็นความผิดความโง่ความเข่าของช่างเองที่ไม่ รู้จักยับ ถือว่าเป็นบทเรียนของ เรา
ชั่งใจ ถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิต
เลยครับ นี่ไงเป็นบทเรียนของชีวิตเพราะว่าไอ้คลิปที่เราเปิดตอนต้นน่ะมันแชร์ไปที่กลุ่มไหนต่อไหน
แล้วนะอาจารย์ที่เป็นช่างผมกลายเป็นกระหน่ำถล่มคอมเมนต์มาหาช่างโอเลยค่ะ
ก็คุยกับคนในร้านแล้วคนในร้านก็รู้สึกว่าช่างโอพูดแรงไป
ที่เอาพวงมาลัยมายกมือไหว้ผ่านสื่อคือขอโทษใครรู้ไหม
ขอโทษทุกคนที่ฟังคลิปขอโทษคนรากย่าขอโทษตลาดล่างอะไรทั้งหลายแหละนะ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะไม่ได้ดูถูกดูแคลนใครพร้อมที่จะให้บริการ
เอาพวงมาลัยมาไหว้แบบนี้แล้วก็บอกด้วยว่านี่ถือเป็นบทเรียนราคาแพง
แพงกว่าอุปกรณ์ทุกอย่างรวมกันอีกจริงคุณผู้ชมดิฉันว่า
แล้วเนี่ยก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
นี่ไงถึงบอกว่าพอเรามีมุมที่เห็นในโซเชียลแล้ว
นักข่าวของเราก็ตามไปให้พื้นที่กับช่างโอในการชี้แจงด้วยนะคะ
นะฮะก็ตื้อช่างโออยู่นานพอสมควรนะกว่าจะออกมาชี้แจง

ดีแล้วที่ชี้แจงไงอย่างน้อยก็จะได้บอกความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงนะคะ
เพราะว่าคนในโลกโซเชียลบอกโอ้โหถ้าเป็นคลิปเดิมที่เคยปล่อยมา

แต่คุณพอบอกลบไปแล้วคนอื่นที่เขาเซฟคลิปไว้แล้วพอไปแชร์
มันแชร์ไปหมดแล้วไงอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ